เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีของวันที่ สอง มกราคม สองพันห้า
เอาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
บอกแล้วว่าต้องฝึกท่องพุทธศักราชไว้ เราเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
ยังไม่คุ้นชินนะคะ ผ่านแค่สองวัน ค่ะ ยัง ติดปาก นะฮะเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ นะฮะ
วันนี้หลายคนยังท่องเที่ยวอยู่นะครับเพราะว่ายังเป็นช่วงของวันหยุดอยู่นะครับ
ดังนั้นเราจะไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวแล้วก็ย้อนกลับไปดูหน่อยว่า
เมื่อวานี้มีประชาชนที่รับแสงแรกของปีในสถานที่แห่งใดบ้างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ผาแต้มไม่ว่าจะเป็นที่ยอดดอยเชียงรายเชียงใหม่ก็มีประชาชน
ขึ้นไปดูว่าเมื่อไหร่พระอาทิตย์จะโผล่พ้นเมฆหมอกสักทีนะครับ
ฉันรอดูเลยนะเพราะว่าคือไม่มีโอกาสได้ไป

ไม่มีโอกาสได้ไปผมให้คุณดูนี่สวยไหมล่ะ

นี่แสงกำลังมาแล้วเดี๋ยวรอพระอาทิตย์อีกสักหน่อย

ท้องฟ้าสีทองตัดกับทะเลหมอกคุณว่าสวยไหมล่ะ
อันนี้บรรยากาศที่ดอยผาตั้งหมู่สิบสี่ตำบลปอำเภอเวียงแก่น
จังหวัดเชียงรายนะครับสูงเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อย เมตร
นักท่องเที่ยวจำนวนมากทั่วทุกสารอาทิตย์เนี่ย
เดินทางไปชมความงามของทะเลหมอกคลื่นหมอกซัดสาดนี่
แล้วก็พระอาทิตย์แรกวันแรกของปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งบรรยากาศทั่วไปบนดอยผาตั้งในช่วงเช้าเนี่ย
อุณหภูมิประมาณ แปด องศาเซลเซียส
ทำให้เกิดทะเลหมอกปกคลุมดอยจนเต็มไปหมดนะครับ

โอ้โห

ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้มันออกมาสวย

สดชื่นแจ่มใสในยามเช้าของปีใหม่ สองพันห้าร้อย

ไม่อยากให้ผ่านภาพนี้ไปเอาไปดูจังหวัดอื่นกันบ้าง
ไปดูแสงแรกที่ภูชีฟ้าสวยไม่แพ้กันคุณ
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่าหนึ่งหมื่นคนคุณ
พากันขึ้นดอยเดินขึ้นไปสู่ภู

พากันขึ้นภูภูชีฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ
เพื่อรอชมพระอาทิตย์แรกเป็นวันแรกแห่งปี สองพันห้าร้อย
ท่ามกลางทะเลหมอกสีขาวละมุนที่สวยงาม
ตัดกับแนวสรรเขาสูงสลับซับซ้อนจากฝั่งประเทศลาว
นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศอีกรูปแบบนี้
พระอาทิตย์ค่อยขึ้นมาฉายแสงสีทองสวยงาม
ทำให้บรรยากาศบนยอดภูชีฟ้าเป็นไปอย่างคึกคักและก็เนืองแน่น
ไปด้วยนักท่องเที่ยวนั่นเองครับ

ขอทิ้งอีกสักหนึ่งอึดใจขอชื่นชมความงามที่

นี่สวยงามมากนี่คือที่ภูชีฟ้าที่เชียงรายนะครับ
บลงมานิดนึงแล้วกันค่ะไปกันที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนเขาก็พากันขึ้นไปรอชมแสงอาทิตย์ของวันขึ้นปีใหม่
ที่จุดชมวิวทางวัดพระธาตุดอยสุเทพ

คือแต่ละที่เนี่ยมีคนละบรรยากาศกัน

ดวงอาทิตย์เนี่ยค่อยที่จะโผล่ขึ้นมาจากก้อนเมฆ
แสงสีทองอมส้ม

นอกจากที่จะเป็นท้องฟ้าสีทองแบบนี้แล้วเนี่ย
ทุกคนนอกจากจะถ่ายเซลฟี่กับบรรยากาศสวยงามนี้แล้วก็ร่วมกัน
ทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งกับพระสงฆ์และสามเณรสามร้อยห้าสิบเก้ารูป
ที่หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันด้วย
ปีนี้จะไม่เป็นลิงทองได้ยังไงเนาะ แสงทองสวยขนาดนี้ เออ
อากาศหนาวนะคะกับแสงทองที่สาดมาให้อบอุ่น

ใช่ แซง แรกเลยค่ะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อา อา
สำหรับบรรยากาศรับตะวันใหม่ประจำปี สองพัน
ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี

ถ้ากรมอุตุนิยมวิทยาเขารายงาน
ใช่จะตกที่แหลมที่ภูเก็ตแหลมพรมเทพที่ภูเก็ตเป็นแสงสุดท้าย
นี่ดูนักท่องเที่ยวแห่ ไปรอกัน ใน พื้นที่นะคะโอ้โฮแน่น ขนัดเลย
รวมถึงเป็นนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงด้วยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ
จับจองพื้นที่กลางเต็นท์ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดี
เช้าวานนี้นะคะช่วงเวลา หกนาฬิกาสามสิบสามนาที
ทุกคนต่างไม่ผิดหวัง เพราะว่าเห็นแสงแรกของพระอาทิตย์
ที่โผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมา
ก็คือไปนอนค้างช่วงคืนปีใหม่เลย
ใช่ต้องไปจับจองพื้นที่กันเลยทีเดียว
นี่แสงแรกของวันใหม่นะคะสร้างความประทับใจให้กับทุกคนเลย
ขณะเดียวกันค่ะคณะพราหมณ์นะคะก็ได้เริ่มพิธีสวดต้อนรับแสงแรกแห่งปีด้วย
ต่อด้วยการใส่บาทจำนวนพระสงฆ์นะคะจำนวน เก้าสิบเก้า รูป
เพื่อที่จะสร้างความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่
ส่วนนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มค่ะก็ต่างพากันถ่ายรูปไว้
เป็นที่ระลึกเซลฟี่กันเป็นครอบครัวกับกลุ่มเพื่อนที่บรรยากาศอบอุ่นด้วย
ครับเอาละครับจากแสงแรกของปี
ไปดูสีสันบรรยากาศท่องเที่ยวที่อื่นกันบ้างนะครับ
นครพนมช่วงปีใหม่ยังคึกคักต่อเนื่อง
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วน

รู้ไหมครับเพราะว่าให้แต่งชุดไทยเดินทางท่องเที่ยว

ทั้งไทยแล้วก็ลาว
แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวซึ่งกันและกัน
แล้วก็นักท่องเที่ยวประชาชนเอง
ต่างเดินทางไปทำหนังสือเดินทางเพื่อข้ามไปเที่ยวยังแขวงคำม่วน
ซึ่งงดงามคุณดูชุดสวยงามมากนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเดินทางไปไหว้พระธาตุศรีโคตะบอง
พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของแขวงคำม่วนนะครับ
ที่อยู่ตรงข้ามกับตัวเมืองนครพนม
รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม
อกจากนี้ยังพากันถ่ายภาพสะพานมิตรภาพแห่งที่สามเป็นที่ระลึก
เนื่องจากเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่มีความสวยงามและความประทับใจด้วยแจกพัดกันด้วย จะได้เย็นสบายนะครับ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยคือชุดประจำชาติของไทยกับลาว